เพราะว่ามีจ่าเอกคนนี้ก็เป็นฐานเรือเหมือนกัน
ไปช่วยผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังถูกโจรสาวเนี่ย
และโจรสาวคนนั้นนะฮะก็ใช้เหล็กเนี่ยตีหน้าผู้หญิงผู้เสียหายจนเลือดอาบหน้าแล้วครับ ทางเรื่องนี้นะฮะก็มีการชื่นชมกัน เพราะว่ามีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเห็นไหมฮะ ผู้เสียหายคุณ ถูก้ ชิงทอง แล้วก็ถูกเหล็กนะฮะ ตีจน เลือด อาบหน้า ครับและโจรร้ายรายนี้เป็นผู้หญิงเหมือนค่ะ โอ ค่ะ ถูกทำร้ายร่างกาย ด้วยอืม กัน

วัยห้าสิบกว่ามีการจับโจรได้แล้วนะฮะ
รายนี้เขาบอกว่าสะกดรอยตามเหยื่อมา
เพราะเห็นว่าเหยื่อก็อายุมากพอกับเธอ
และทีนี้เห็นเหยื่อสะพายกระเป๋า
ก็อยากได้เงินของเขาเพราะตัวเองตกงานไม่มีเงินมีทอง
ทีนี้เอาเหล็กครับเหล็กซึ่งเตรียมมานะคุณ
เป็นเหล็กตัวล็อกพวงมาลัยใส่ถุงไว้
แล้วพอได้จังหวะฟาดเขาให้คุณ
ฟาดเหยื่อผู้เสียหายแล้วก็พยายามชิงทั้งกระเป๋า
ชิงช้างทองด้วยนะฮะแต่ว่าตอนช่วงเกิดเหตุ
มีทั้งพลเมืองดีแล้วก็มีจ่าเอกอริยะน้อย
มีซึ่งเป็นจ่าพยาบาลสังกัดเรือหลวงท่าดินแดง
กองเรือทุ่นระเบิดกองเรือยุทธการเนี่ย
กำลังเดินขึ้นสะพานลอยตรงจุดนี้พอดี
เพราะว่าจุดเกิดเหตุมันอยู่หน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเก้า
เขตธนบุรีแถวนั้นถิ่นทหารเรือ
แล้วก็มาพบผู้หญิงกำลังถูกทำร้ายนะครับ
ได้รับบาดเจ็บโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่หกมิถุนายนนะครับ
จาเอกอริยะชื่อเล่นว่าจ่าเดียนะ
ได้เข้าไปให้การช่วยเหลือเหยื่อแล้วก็สามารถควบคุมผู้ต้องหาผู้หญิงเอาไว้ได้
หลังเกิดเหตุจาเดียได้ประสานศูนย์กู้ชีพ
โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้านะฮะ
เข้าไปปฐมพยาบาลเบื้องต้นต่อเหยื่อ

ทีนี้คุณงามความดีปรากฏนะคุณนะ
ทางหน่วยงานต้นสังกัดนะครับได้มีการ
เพื่อแสดงความชื่นชมในการทำความดี
และแสดงถึงความกล้าหารในการช่วยเหลือประชาชนครั้งนี้
และที่สำคัญเสียงในโลกโซเชียล

ก็ตอนตอนระหว่างผมไปผมได้ยินเขาตะโกนบอกผมนั่นแหละ
เขาบอกว่าช่วยด้วยเขาจะมาตีอะไรประมาณนี้ครับ
จะมาแย่งสร้อยผมว่าฮะทีแรกผมไม่มองสร้อย
ผมมาเอะใจตรงที่เขาบอกสร้อยก็เลยหันอ้าวมีสร้อยที่มือนี่หว่า
ตกลงใครตีกันแน่เนี่ยก็เลยเออตัดสินใจเอาคนน่าจะคนนี้แหละ
เพราะคนนั้นเลือดโซกไปแล้วก็เลยเข้าไปจับคนนี้ฮะ
อันดับแรกก็เออก็ก็รู้สึกภูมิใจนะที่ตัดสินใจเข้าไปช่วยณตอนนั้นครับ
ก็ดีใจนะเพราะได้นำวิชาที่ได้เรียนมาจากที่ทางโรงเรียน

ช่วยในการตัดสินใจอะไรประมาณนี้ครับ
ก็ชื่นชมนะครับส่วนคนร้ายก็ถูกจับตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ